น่าจะเกิดจากการอ่อนล้าแล้วก็ทำให้เขาเรียก
อะไรนะหลับในวูบได้

คือพอเราเงยหน้าขึ้นก็ หักหลบไม่ได้แล้ว

นี่คือคำสารภาพของนายสมศักดิ์บุญล่า
หลังก่อเหตุขับรถพุ่งชนรถขนส่งผลไม้
บนทางด่วนบุรพาวิถีมุ่งหน้ากรุงเทพ

ที่นั่งข้างคนขับเสียชีวิตทันที
ส่วนแฟนนุ่มที่เป็นคนขับได้รับบาดเจ็บสาหัส
เขายอมรับว่าตอนนั้นเหนื่อยและเพลียจากงาน

ไปส่งที่ปลายทางนิคมอุตสาหกรรมที่ระยอง
ก่อนเกิดเหตุก็จอดรถนอนพักริมทางมาแล้วถึงสองรอบ

นำซ้ำระหว่างขับยังวูบไปถึงสองครั้ง

แต่พอครั้งที่สามกลับเกิดเหตุสลดขึ้น
เราอ่อนล้าสายตาไม่
ทำงานไม่เต็มที่อะไรอย่างนี้ครับ

ขอโทษอย่างมากเลยครับผมเสียใจครับผมไม่อยากให้เกิดขึ้นครับ
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครอยากให้เกิดครับ
ผมเสียใจครับผมขอโทษครับผม
ตลอดทั้งวันของวันนี้นายสมศักดิ์ถูกตำรวจสอบปากคำและพิมพ์ลายนิ้วมือ

โดยเจ้าตัวยอมรับสารภาพไม่มีปฏิเสธแม้ต่อข้อเดียว
ขณะที่ญาติของคนเจ็บมาที่โรงพัก
สิ่งหนึ่งที่ย่าสงสารมากที่สุด
คือเด็กที่อยู่ในท้องวัยกว่าห้าเดือน
ต้องมาเสียชีวิตก่อนลืมตาดูโลก
หลังจากนี้จะติดต่อรับศพไปบ้านของสามีที่จันทบุรี
เพราะตัวของฝ่ายหญิงไม่มีญาติแม้แต่คนเดียว
โดยศพของผู้เสียชีวิตญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนา

ส่วนสามีของคนตายยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
และตำรวจต้องรอจนกว่าจะหายดีจึงจะเรียกมาสอบปากคำเพิ่ม
ส่วนตัวของนายสมศักดิ์ตำรวจดำเนินคดีสามข้อหา
คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส

เรื่องนี้ถือเป็นอุทาหรณ์ให้คนใช้รถใช้ถนน

เพราะความประมาทนั้นเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
ถึงแม้เราขับรถระมัดระวังเพียงใด
แต่ถ้าพลาดแม้แต่เสี้ยววินาที ความเสียหายอาจถึงแก่ชีวิตได้
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน